สวัสดีครับ ผมนิวชัยพลครับ กลับมาพบกับอีกหนึ่งเรื่องเล่าดีๆ ของชาวกรุงเทพมหานครกันครับ
วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการเดินทางท่องเที่ยวกรุงเทพที่ใครๆก็สามารถไปได้ด้วยตัวคุณเองครับ
การท่องเที่ยวเชิงวิถีคลองตอนนี้ครับได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ
วันนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะไปเที่ยวคลองครับ โดยคลองที่ผมจะไปนั่นก็คือคลองบางหลวง หรือว่าคลองบางกอกใหญ่นั่นเองครับ
เพราะผมได้ยินมาว่าทางกรุงเทพมหานคร เขาได้พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เดินทางได้สะดวกสบายมากๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางล้อทางรางหรือว่าทางเรือครับ
นั่งตุ๊กๆไปดีกว่าครับเพราะนักท่องเที่ยวเขาชอบนั่งกันครับ

ล้อเล่นครับล้อเล่น ไปเล
ย วิ่งเลยครับลุง

โว้ ถึงแล้วครับสถานีรถไฟฟ้าสนามกีฬาแห่งชาติครับ
เอาละไปซื้อบัตรโดยสารกันครับ

ที่ท่าเรือบางหว่าครับใช้ทางออกหมายเลขห้านะครับ
ที่นี่คือวัดกำแพงบางจากครับ

หลวงพ่อบุษราคำครับ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง

ตลาดน้ำคลองบางหลวงครับโอ้โห
บรรยากาศนี่คลึกครื้นแล้วก็คึกคักมากๆเลยครับ

แล้วก็วันอาทิตย์ครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นครับ
ทางกรุงเทพมหานครได้จัดงานเสน่ห์คลองบางหลวงขึ้นครับ
ซึ่งภายในงานในยกิจกรรมเพียบครับ
เดินเล่นอยู่ในงานครับ ผมเจอกับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ

ดีครับ ท่านครับ ท่านทำอะไรอยู่เหรอครับ
ก็วันนี้มาดูกิจกรรมของเด็ก เด็กนักเรียนกรุงเทพมหานครครับผม
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนให้ท่านช่วยเชิญชวนชาวกรุงเทพมหานครครับ
มาเที่ยวงานเสน่ห์คลองบางหลวงดีกว่าครับ
งานนี้ จะจะนำเสนอในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ

แล้วก็การ กิจกรรมของนักเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะมีกิจกรรมล่องเรือชมคลองบางหลวงได้นะครับ
ถ้าใครมีโอกาสนะครับที่จะ มาดูนะครับคลองประวัติศาสตร์
ดูวิถีชีวิตของคนริมคลอง นะครับครับ
ก็สามารถที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้ได้ครับ

เอาละครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่จุดที่ สอง กันต่อเลยครับ

จุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของที่นี่นั่นก็คือเป็นบ้านไม้โบราณครับ
ทรงมะลิลาที่สร้างล้อมเจดีย์ย่อมุม สิบสอง อยู่ครับ
ที่นี่ครับรวบรวมงานศิลปะมากมายครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ภาพวาดข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆครับ

เราสามารถมาดูหุ่นละครเล็กที่นี่ได้อีกด้วยครับ

สัมผัสบรรยากาศของศิลปะวัฒนธรรมแบบที่ผมมาเนี่ย

สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ